เมื่อคืนทั้งหมดนะนี่เอาเอาจริงๆในฐานะพิธีกรผมก็ได้อ่านมวลรวมทั้งหมดเนาะมันมีหลายมวลรวมที่เกิดขึ้นโดยโดยเฉียบพลันและอย่างมากมายเอาทีละมวลครับมวลรวมรายการก่อนคือรายการนี้น่าจะเป็นรายการสดเราถ่ายทำกันมาสิบสัปดาห์ติดต่อกันและพอเป็นรายการ
สดมีกล้องเกือบ ยี่สิบ ตัวทีมงานเกือบร้อยคน ถ้าใครได้ดูใน Instagram ผมก็จะเห็นว่านั่นคือทีมงานทั้งหมดครับ และไม่บางคนอาจจะไม่ได้มาด้วยเพราะว่านักการถ่ายรูปมันคือท้ายๆและบางคนอาจจะไม่ได้ร่วมเฟรมจริงๆเป็นร้อยคนครับ
เราทำงานกันหนักมาก เราเริ่มซ้อมกันตั้งแต่เช้า เราถ่ายทำกันจริงๆตอนสองทุ่ม
ทีมงานทุกคนมาตั้งแต่เช้าและมาก่อนเราและกลับหลังเราเพื่อให้งานออกมาดีที่สุดครับ
นี้ต้องขอขอชื่นชมทีมงานครับคือถ้าไม่มีพวกคุณรายการนี้ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็เราทำกันอย่างดีที่สุดณขณะหนึ่งที่ผมใช้คำว่าขณะหนึ่งคือเพราะมันเป็นรายการสดครับ
เช่นเฮ้ยพูดผิดพูดผิดหรือว่าเอ่อทำอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันควรจะดีกว่านี้
เราไม่สามารถแก้ได้แล้ว มันเป็นรายการ
เพราะฉะนั้นหน้าที่ของผมคือเหมือนกองกลางสำหรับทีมฟุตบอลครับ
ที่ต้องจ่ายบอลไปด้านหน้า จ่ายบอลมาด้านหลัง
คอยดำเนินเกมให้มัน smooth มากที่สุด นั่นคือสิ่งที่เราทั้งหมดได้ทำกัน
อ่า นี่คือมวลรายการนะครับ มวลที่เกิดขึ้น โอ้ผมเมื่อวานนี่
ทั้งของพี่เจเจตรินทั้งของน้องเจ้าขุนของแบงค์ต้องบอกว่า
คือไอ้เจ้าขุนเนี่ยเป็นน้องผมเนาะไอ้แบงค์ก็เป็นน้องผม
คือเรารู้จักกันอยู่แล้วไม่ไม่ใช่แค่เป็นพี่น้องในวงการบันเทิงอะ
คือรู้จักกันอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นณสิ่งที่เกิดขึ้นผมผมพูดอย่างนี้แล้วกันครับ
ที่ภาพที่เราได้เห็นใน Twitter ในอะไรก็แล้วแต่นะณณมวลแค่ แค่ของผมละกัน
ผมจะพูดแค่ของผมนะไม่ไม่ขอพาดพิงคนอื่นเนาะที่น้องที่เห็นว่าเขียนว่าแย่งไมค์
อะไรนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นผมในฐานะที่เป็นพี่ชายน้องผมก็ต้องพูดจริงว่า
สิ่งที่น้องทำไม่ถูกต้องนะ คือคุณไม่สามารถแย่งไมค์จากใครก็แล้วแต่แบบนั้นได้
ไม่ถูกต้องแต่ผิดไม่ผิดมันต้องดูที่เจตนาครับคือน้องไม่ได้มีเจตนาจะแบบเฮ้ย
เอาไมค์มาเว้ยคือน้องแค่รู้สึกว่าเหมือนมันจบแล้ว คือพูดเสร็จแล้วแล้วก็เอาไมค์คืนพิธีกร
ผมก็พูดแล้วอะครับผมอยากจะบอกว่าฟึบแล้วไมค์มันก็หายตัวไปเอ่อ
คือน้องสิ่งที่น้องทำต่อครับที่ผมอยากให้ดูคือน้องเอาไมค์ของผมอะ
ไปขอบคุณแฟนคลับของแบงค์ทิติคือทีมไว้ นั่นคือเจตนาครับ
คือเจตนาดีแต่การกระทำผมก็กล้าพูดว่าไม่ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นครับผมว่าน้องได้เรียนรู้แล้ว คือผมไม่จำเป็นต้องไปพูดต่อ
หรือว่าแบบมันไม่ถูกเว้ยคือผมว่าน้องเป็นคนที่สามารถรับรู้ได้ตัวเอง
เพียงแต่ว่าด้วยการแสดงออกของน้องน้องเป็นคนที่คิดเลยทำเลย
เราจะเห็นได้ใน เอ่อทุกๆอิริยาบถอย่างเวลาจะพูดเอ่อ
ฉันก็จะพูดคือมันไม่ใช่สิ่งไม่ดีนะแต่ว่าสุดท้ายประสบการณ์มันจะสอนน้องเองว่า
อะไรดีอะไรไม่ดีมันต้องเรียนรู้ตัวเองครับคือมันเหมือนว่า
เรื่องพวกนี้คือมันต้องเจอกับตัวเองคือยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ
แล้วน้องจะค่อยเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยปีนี้ผมอายุสามสิบสี่แล้วน้องเพิ่งอายุสิบหกเอง
เพราะฉะนั้นน้องยังมีอีกหลายเรื่องที่จะต้องเรียนรู้ว่าจะต้องจะต้องทำอย่างไรบ้าง
นะการอยู่ตรงนี้คือเรารู้จักน้องต้องเอาอย่างนี้ก่อนเราพูดตรงๆ
เพราะว่านี่คือครอบครัวของพี่เจนะ น้องเจ้านาย น้องเจ้าขุน น้องเจ้าสมุทรคือน่ารัก
โหน่ารักทุกคนเลยเวลาที่มาถ่ายรายการกันเขาก็จะมากันทั้งครอบครัว
แต่น้องเจ้าขุนเพิ่งก้าวขามาขาเดียวในวงการเอง
เขายังไม่ได้แบบว่าโหเล่นละครมาหลายเรื่องมีซิงเกิลมาแล้วหลายเพลง
อะไรที่ทำให้เขามีประสบการณ์ที่อยู่ในการ ถูกสัมภาษณ์
ในการที่มีไมค์หรือจะต้องพูดยังไงหรืออะไรเหมือนเขายังไม่ได้มีประสบการณ์อะไรมากนัก
เพราะฉะนั้นผมว่ามันเป็นสิ่งที่น้องจะต้องเรียนรู้
แล้วผมว่าเรื่องนี้ครับจริงน้องรู้แล้วและผมว่าครอบครัวของน้องคือพี่เจและพี่ปิ่น
ก็รู้แล้วคือไม่มีใครอยากทำอะไรไม่ดีออกมาให้ประชาชนมานั่งว่าหรอกนะครับ
คือผมก็ไม่ได้ปกป้องน้องคือถ้าผมได้พูดกับน้องจริงผมว่าโอเค
คุณรู้อยู่แล้วไม่ถูกต้องไม่ต้องพูดกันเยอะด้วย
แต่เพียงแต่ว่าเจตนาน้องไม่ได้เจตนาไม่ดีเท่านั้นเอง

คือเขาก็ขอขอโทษบนเวทีแล้วนะผมนั่งดูย้อนอยู่หลายครั้งมาก
คือผมนั่งกลับบ้านไปแล้วแบบเฮ้ย คุณพลอยภรรยาบอกว่าการดราม่าเต็มไปหมดเลย
ว่าน้องเต็มเลยแล้วว่าอะไรวะ อ๋ออ๋อที่แย่งไมค์
โอเคคือผมก็เอาจริงผมก็แก้สถานการณ์ไปแล้ว
โดยการที่นะสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าผมปล่อยคือตอนนั้นคือเหมือนว่า
ตัดต่อภาพในหัวแล้วว่าถ้าปล่อยนิ่ง ยังไงคุณจะดูแย่มาก
ผมก็ต้องเล่นให้มันเป็นมวลตลกไปว่าไม่หายไปไหนวะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่ได้มีเจตนาจะจิกจะกัดหรืออะไรกับน้องเลย

เอาเหวอจริงๆสิครับผมเออพูดคือคือผมไม่ได้เอาไมค์กลับมาแล้วแบบน้องบอก
พี่กันผมขอแป๊บนึงคือกลับมาแล้วผมพูดแล้วด้วยอะ
ผมอยากจะบอกนะครับว่าฟึบ ไปแล้วอะคือแบบเออยอมรับว่าเวอจริงๆครับ
แต่ว่าตอนนั้นก็คือต้องประมวลผลเพราะมันคือรายการสด
เราจะทำยังไงต่อให้มันให้มวลทั้งหมดมันสามารถดำเนินต่อไปได้อย่าง smooth ที่สุด
เพราะสิ่งที่ต้องทำต่อไปคือการประกาศผลการพูดขอบคุณสปอนเซอร์การทุกสิ่งทุกอย่าง
มันไม่สามารถหยุดณตรงนั้นได้เพราะมันไม่สามารถคัดแล้วเอาใหม่ได้

ครับ ครับ คุณปัญญาด้วยมัน แบบไม่ดูแรงไปหน่อยเหรอสำหรับ

คือแค่นี้มันเป็นการแซวกันผมว่าน่าจะเข้าใจกันได้

คือถ้าถ้ามันเป็นคำพูดที่พิมพ์อะ มัน

คุณจะรู้ว่านี่คือการพูดเพื่ออะไร
เท่านั้นเองครับ ยังเลยครับ

หลังจากยังไม่ได้คุยกับใครเลย

ผมอันนี้ผมไม่ได้ปกป้องพี่เจในฐานะโปรโมเตอร์นะ

เรื่องรายละเอียดเนี่ยผมขอไม่ลงลึกเป็นเรื่องของผู้ใหญ่คุยกันแล้ว
เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าใครจะทำอะไรก็ได้ในรายการไหน
คือผมว่าสุดท้ายมันคือเรื่องของของพวกเราเองแล้วว่ามันอาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจเรา
แต่ผมว่าพี่เจเขาเขารู้อยู่แล้วครับว่ามันไม่มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกที่ว่าเอ้ยนี่รายการฉันฉันจะทำอะไรก็ได้
อันนี้ไม่ทราบจริงไม่ได้รู้ว่าใช่ครับ
ว่าแบบแล้วโอทวิตเป็นอันดับหนึ่งของโลกไปแล้วอะ
ผมเห็นแล้วตกใจเฮ้ยเหรอวะจริงเหรอวะ
เข็มขัดไม่ได้เกินครับ อันนี้อาจจะจะได้กระจ่างกันเนอะ
และถ้าจำได้คือจะมีรางวัลหนึ่งที่ผมต้องมอบให้กับคุณหลุยพงษ์พันธ์และพี่เจสัญญัง

เพราะฉะนั้นก็จะเป็นทีมงานที่รับแทนก็คืออยู่ที่ของทีมไว้ละ
แต่พอไม่ได้มารับปั๊บคือพูดง่ายยังไม่มีใครถืออะ
พี่เจเขาก็พูดในฐานะเฮ้ยอันนี้ในฐานะพ่อนะคุณมานี่ลูก
คือมันเป็นมวลน่ารักอย่างนั้นมากกว่าแต่คือมันคงอยู่ที่การตีความของเรามั้ง
อันนี้อันนี้ผมไม่ทราบผมขอไม่พูดแทนใครแล้วกันนะครับ
ผมพูดในฐานะพิธีกรแล้วก็ตัวแทนของรายการ เท็น ไฟท์ เท็น แล้วกันว่า
และรายการ ผมใช้คำว่ารายการผมแล้วกันที่ผมรับหน้าที่เป็นพิธีกร
เป็นแม่ทัพของทีมงานเป็นร้อยคนเราทำงานกันหนักมากครับ
แล้วก็เสียงชื่นชม ไม่ควรอยู่ที่ผมคนเดียว ควรจะอยู่ที่ทีมงานทุกคน
ส่วนคำติครับ ผมก็ไม่รับคนเดียว ผมกับทีมงาน จะรับด้วยกัน
จะรับด้วยกันเพื่อทำให้มันดีขึ้นเราจะได้รู้ในสิ่งที่เรามองไม่เห็น
การจับคู่มวยอ๋อมันควรจะยังไงเอ้ยเราควรจะบอกกติกาการชกมวยให้กับคนดูได้รับรู้ไหม
เพราะตอนนี้คนดูรายการนี้ไม่ใช่แค่คนดูมวย เป็นบางคนที่ไม่เคยดูมวยมาก่อน
เหมือนผู้หญิงดูบอลนะครับ ดูแค่นักบอลหล่อไม่ได้รู้ว่าเฮ้ยล้ำหน้าคืออะไรวะ
อะไรอย่างเงี้ยเป่านกหวีดทำไมวะมันจะเป็นคล้ายๆอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง
เพราะนี่ต้องบอกว่ามันคือสิ่งที่ใหม่มากสำหรับพวกเราสำหรับผมเช่นกัน
ผมกับทีมงานทุกคนก็พยายามทำให้มันออกมาดีที่สุดณขณะหนึ่งที่ผมมีแรงมีสมองมีกำลังมีสติจะทำได้
และและผมไม่เสียใจเลยณข้อผิดพลาดอะไรที่มันเกิดขึ้นก็แล้วแต่เพราะมันคือรายการสดณขณะนั้น
ผมรักภรรยาครับ ครับพี่ตีครับผมรักภรรยาครับ คุณไม่ต้องยิ้มครับพี่ตีครับผมรักภรรยาครับผมครับผมคือเขาเป็นกำลังใจที่ดี
กลับบ้านผมก็ยัง นั่งเช็ค ยังนั่งดูย้อน ยังทำวิธี low tech low tech ของผมก็คือกดดูแล้วก็ pause
แล้วก็นั่งจดเป็น bullet เหมือนสอบเอนทรานซ์โอ้ใช้คำเอนทรานซ์รู้รุ่นเลย
ก็คือดูว่าอ๋ออะไรพลาด มีอะไรที่ควรจะปรับปรุง
คือผมก็ทำอย่างนี้ ตลอดในทุกรายการในทุกคอนเทนต์ที่ทำ
มันก็เลยกลายเป็นว่ากว่าผมจะได้นอนจริงๆ อย่างรายการเลิกสี่ทุ่มใช่ไหมฮะกลับถึงบ้านก็ห้าทุ่ม
โอ้อาบน้ำล้างหน้านู่นนี่เสร็จมันเมื่อคืนผมก็นอนจะนอนตีสอง
พอเห็นข่าวว่ามี Twitter มี Facebook มีนุชเอาแล้ว
พอดูกะว่าครึ่งชั่วโมงแน่นอนลากเลยครับ
กลายเป็นแบบโอ้โหตีสี่กว่าจะได้นอนก็คือเห็นใจทุกคนเห็นใจทุกคนจริงๆครับ
ผมไม่ระบุเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแล้วกันทั้งทีมงานที่ ตั้งใจทำงานนะครับ
นักมวยทุกคน โปรโมเตอร์ผู้จัดเองแล้วก็โปรดิวเซอร์
รวมไปถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นมวลดีหรือมวลไม่ดีนะครับ
เราจะรับเอาไว้ทั้งหมด แล้วก็ มันเป็นการติเพื่อก่อครับ
ผมเชื่อว่ามันเป็นแบบนั้นนะสำหรับสิ่งที่มันไม่ดีจริงที่เป็นดราม่านะเมื่อคืน
ผมว่าเราทุกคนได้เรียนรู้นะครับหมายถึงทุกๆคนจริงๆ
ว่าจะเป็นน้องเจ้าขุนเองหรือว่า พี่เจแม่ปิ่นหรือน้องทุกคน
ผมเองก็เถอะทีมงานทุกคนนักมวยทุกคนก็เถอะ
ผมว่าเราได้เรียนรู้ว่าเราควรจะทำอะไรและมีสิ่งอะไรที่ผิดพลาดบ้าง
เพื่อก่อเกิดในสิ่งที่ดีในอนาคตครับ ครับ ครับ
อย่างที่เมื่อกี้มันน่าจะเป็นกรณีเดียวกันกับที่เมื่อกี้ถามผมว่า
เป็นการพูดที่แรงไปไหมว่าพี่ตาปัญญายังไม่เคยทำแบบนี้กับผมเลย
พอมันเป็นคำเขียนหรือตัวพิมพ์อะ มันแปลได้หลายอย่างตามอิริยาบถของเราผู้อ่านเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยแรงปะวะหรืออะไรแต่มันต้องเห็นมวลทั้งหมด
พี่ตาปัญญายังไม่เคยทำแบบนี้กับผมเลย
ถ้าคุณได้เห็นน้ำเสียงสีหน้าอากัปกิริยา

ผมก็ไม่เห็นนะตอนนั้นจริง

แต่ผมไม่รู้ว่าณมวลที่น้องทำนะตอนนั้น

แบบไหนอากับกิริยาเป็นอย่างไรนะครับ
อันนี้ผมขออนุญาตจริงว่าขอไม่พูดแทนน้องแล้วกันนะครับ
ผมเชื่อว่าเดี๋ยวน้องก็คงจะอยากออกมาพูดเองเดี๋ยวสัมภาษณ์น้องดีกว่า
อย่างนี้หลังจากนี้ไปพี่การจะการจะคุยกับพี่เจไหมครับหรือว่ายังไง

ต่อให้ไม่ได้ทำรายการนี้ร่วมกันตั้งแต่แรกก็ยังคุยกันเรื่องว่าเอ้ยเขา
เขาเป็นคนชอบรถเขาเป็นคนชอบนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราก็คุยกันว่าอะไรยังไงกันดีแล้วพอมาได้ทำรายการนี้

ผมว่ามันเรื่องปกติอยู่แล้วครับก็คือคุยกันไม่ได้มีอะไร
บาดหมางแคลงใจหรืออะไรกันอยู่แล้วฮะ

เออยังยังครับแล้วผมว่าจริงก็

หมายถึงว่าคือมันไม่ได้มีประเด็นที่มันเกิดอะไรกับผมนะครับ
ซึ่งผมว่าคือเราก็เห็นดราม่าทั้งหมดแล้ว

ผมว่ามันเกิดเกิดจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นณขณะนั้น
และผมว่าเดี๋ยวก็คงจะมีการออกมาพูดคุยกันเอง

เพราะผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนมีความเครียดแน่นอน
ผมเชื่อว่านะสิ่งที่เกิดขึ้นมันก่อให้เกิดความเครียดกับ
หลายๆฝ่ายที่ถูกระบุอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
ผมก็ขอพูดในในมุมที่มันเป็นของหน้าที่พิธีกร
ว่าเราทำได้ดีที่สุดณขณะนั้นแล้วจริงๆ

อะไรได้ แต่ผมไม่ได้ถือว่ามันเป็นข้อผิดพลาดอะไรนะ เพราะมันคือรายการสดผมทำได้ดีที่สุดแล้ว
และทีมงานของผมได้ทำได้ดีที่สุดแล้วเท่าที่เขาจะทำได้ณขณะนั้นจริงๆ
แต่คนก็มีเสียงชื่นชมว่าการสามารถแก้สถานการณ์ได้ดี ผมโอ้ยถ้าถามผมก็ สำหรับผมมันคือหน้าที่พิธีกร
มันมันเป็นหน้าที่อยู่แล้วครับแล้วผมเชื่อว่าต่อให้เป็นพิธีกรคนอื่น
อันนี้อ่านทวิตเตอร์เหมือนกันโอ้ถ้าเป็นคนนู้นคนนี้นะโหจะต้องไม่อย่างงู้นอย่างนี้แน่เลย
เราอยากจะไปลงจอดตรงไหนแต่แต่ละคนจะมีวิธีการ กระทำที่แตกต่างกัน
สมมุติเราจากจะวิ่งจากตรงนี้ไปหน้าประตูผมอาจจะวิ่งก็ได้
ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะตีลังกา อีกคนนึงอาจจะวิ่งอ้อม อีกคนนึงอาจจะนั่งมอไซค์
คือแปลว่าเราจะมีวิธีการที่แตกต่างกัน
แต่ณจุดหมายปลายทางคือมันคือต้องแก้แก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้ออกมาดีที่สุด
คนอื่นอาจจะไม่ทำแบบผมครับอาจจะดีกว่าผมก็ได้
เพื่อก่อให้เกิดมวลที่ดีกว่านี้ผมทำได้เท่านั้นจริงๆนะครับ
ณตอนนั้น เป็นห่วงมากเป็นห่วงมาก
เมื่อคืนผมกับภรรยาก็โหคุณจะเป็นยังไงบ้างวะ
คือเอาจริงกลายเป็นว่าผมระวังไปเลย
คือผมอยากจะลงรูปกับน้องว่าเอาจริงนะคืออยากจะลงว่าไม่ต้องคิดมากนะ
ผมกลัวว่าเดี๋ยวมันจะเกิดเป็นอะไรนะออนไลน์อีกว่าแบบเอออะไรอย่างเงี้ย
เขาก็คุยกับแบงค์แบงค์ก็ message มาว่าเฮ้ยโอ้พี่ผมเต็มที่แล้วเดี๋ยววันหลังเจอกัน
บอกอะเจอกันน้องอะเสร็จแล้วนะอะไรเงี้ย

แล้วพอจะมาลงรูปกับ แบงค์ แล้วต้องลงรูปกับเจ้าขุน
เดี๋ยวเมียคิดมากอีกเพิ่งลงรูปเมียอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ยคือ
คือกลายเป็นว่า เออเออสรุปเมียลงเองสุดพลอยสุดใช่สรุป
เอาว่าไม่ลงเลยดีกว่าเออแต่ผมว่าคือสุดท้ายมัน
เอ่อไม่มีใครหมางใจกับใครครับแบงค์กับเจ้าคุณไม่ได้โกรธกัน
คนรักกันดี ทุกคนรักกันดีครับแต่ว่าน้ำมนต์ที่เกิดขึ้นก็
ผมผมขออนุญาตไม่พูดแทนใคร ผมขอพูดในในมุมของผมเองกับทีมงานเวิร์กพอยต์แล้วกันครับ